ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชุมพรนะคะ เกิดเหตุอุกอาจที่คนร้ายเนี่ยไปจ่อยิงชายวัย สี่สิบแปด ปี
เป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหลังสวนเสียชีวิตอยู่ริมถนนเลยนะคะ
ตำรวจคาดว่าปมสังหารเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องชู้สาว
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไปจับได้ว่าภรรยาไปมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชายอื่นนะคะ
ติดตามจากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะ
สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีกระสุนปืนลูกโม่หนึ่งนัด
ได้ปลิดชีพนายสมชายนันทองอายุห้าสิบปีชาวอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหลังสวนและรับเหมาติดตั้งซ่อมระบบไฟฟ้า
เสียงร่ำไห้ของครอบครัวนันทองต่อเหตุการณ์สะเทือนใจที่สูญเสียหัวหน้าครอบครัว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนสายวัดธรรมถาวรปากตะโกก่อนถึงทางตัดรถไฟเพียงห้าสิบเมตร
ชาวบ้านพบรถยนต์กระบะสีบอลเงินทะเบียนบใบไม้งองูหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดชุมพร
ติดเครื่องไว้เปิดไฟหน้ารถนานผิดสังเกตจึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
ก่อนจะพบนายสมชายนอนหงายเสียชีวิตอยู่ข้างรถ เขาถูกคนร้ายจ่อยิงที่อกด้านซ้าย
มีรอยเขม่าปืนที่ปากบาดแผลตำรวจตั้งสามประเด็นฆาตกรรมปมชู้สาวความขัดแย้งส่วนตัวและงานรับเหมาที่ผู้ตายทำอยู่
เขาเคยเล่าให้ฟังไหมว่ามีเคยมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ ไม่เคยเล่าทั้งหมดทั้งสิ้นเขาจะเป็นคนเงียบมากอะ ถ้าเราปักใจเนี่ยมันน่าจะเป็นต้นสายปลายเหตุอะไร ไม่ทราบค่ะไม่ไม่บอกถูก ไม่มีสาเหตุที่บอกได้เลยเพราะว่าเราไม่รู้จริง ก็ไม่มีอะค่ะ ๆเราเคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันไหม คือในเรื่องครอบครัวก็ไม่มีปัญหา ไม่ค่ะ ข้อมูลการสืบสวนพบว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาผู้ตายและภรรยามีปัญหากันมาอย่างต่อเนื่อง
เพราะผู้ตายระแคะระคายว่าภรรยามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกับชายอื่น
กระทั่งวันเกิดเหตุผู้ตายซึ่งกลับมาจากการทำงานรับเหมา
ได้พบกับนายสันติคำนวณหรือนายไข่
คนสนิทของภรรยาขณะที่ขับรถยนต์กระบะมาส่งที่บ้าน
เมื่อนายสมชายเห็นจึงได้เรียกให้นายสันติจอดรถลงมาพูดคุยกัน
แต่ได้ถูกชายคนดังกล่าวใช้อาวุธปืนลูกซอง
จ่อยิงที่หน้าอกแล้วหลบหนีไป
คืนวันเดียวกันนายสันติถูกเชิญตัวมาสอบปากคำที่สภ.ทุ่งตะโก
พร้อมด้วยอายัดอาวุธปืนลูกซองไปตรวจสอบ
และเก็บเขม่าวปืนที่ร่างกายเสื้อผ้าและเก็บ ดี เอ็น เอ
เพื่อส่งให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางตรวจสอบโดยละเอียด เมื่อวานหลังจากเกิดเหตุเวลาประมาณสักรับแจ้งตอนประมาณสักยี่สิบนาฬิกาก็ได้เรียกผู้ต้องสงสัยมา ตรวจขม่าวดิน
น เรียกภรรยาภรรยาของผู้ตาย มาสอบปากคำเบื้องต้น ซึ่งก็ทั้งทั้งสองก็ไม่ ไม่ได้ให้ความร่วมมืออะไรเชื่อได้ว่า อาจจะเป็นคนร้าย นายสันติคำนวณจำนวนด้วยหลักฐานกลับคำให้การเป็นรับสารภาพ
ว่าได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางอุตสาภรรยาของผู้ตาย
หลังก่อเหตุทำให้เกิดความกดดันรวมไปถึงตำรวจได้ติดตามความเคลื่อนไหว
ตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจ
เบื้องต้นเขาถูกแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองที่สาธารณะโดยไม่รับอนุญาต

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน